คุณผู้ชมคะบางทีคนเราเนี่ยนะนั่งอยู่บ้านเฉย
นอนอยู่ในบ้านตัวเองเฉยนั่งคุยกันอยู่ในบ้านเฉย
เสียชีวิตได้เลยนะคะ เหตุการณ์เนี้ยค่ะ เหรอฮะ
ข้างบ้านเหมือนกับมีไซส์งานก่อสร้างแล้วก็มีเครนยกของ
เครนร่วงตกลงมา บ้านเสียหายไปเนี่ยหกหลัง
เสียชีวิตคนนึงแล้วบาดเจ็บอีกประมาณสามคนนะคะ
แล้วคนที่เสียชีวิตเนี่ยนะเขานั่งอยู่ในบ้าน
นั่งคุยกันอยู่กับคนในบ้านอยู่ดีเครนล้มโครมทับขาเขาอะ
พื้นที่ก่อสร้างคือหลังอื่น อืมไม่เกี่ยวกับบ้านเขาเลย
เหมือนกับมีไซส์งานก่อสร้างอาคารสูงเจ็ดชั้นนะคะ
แล้วก็มีเครนยกของแล้วเครนมันล่วงลงมา
จะโชคร้ายขนาดนั้น ดูสิ อันนี้คือภาพที่กู้ภัยนะคะ
สว่างบริบูรณ์เมืองพัทยาไปช่วยเหลือนี่ค่ะ
ก็ต้องช่วยออกมาจากบ้านเนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ซอยสุขุมวิทย์พัทยายี่สิบสองหมู่หกตำบลนาเกลือ
อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีเครนสูงเลยคุณผู้ชม
ร่วงมาทับบ้าน บ้านเขาเสียหายกันไปหกหลังอะค่ะ
บาดเจ็บไปสามคน นางถนอมศรีพิมพ์สวัสดิ์อายุหกสิบห้าปี
คุณผู้ชมคะขาซ้ายเขาขาดได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยแล้วก็เสียชีวิตเลยนะ
นี่ค่ะ เด็กชายนิตินันผลโพอายุสิบสองปี
ส่วนอีกคนนึงเป็นคนขับเครนนะคะชื่อว่านายธนากรหอมจิตอายุสามสิบเอ็ดปีคนขับเครนเองก็บาดเจ็บสาหัสนี่นะคะ
แต่ว่านางถนอมศรีอายุหกสิบห้าเนี่ย คือทับขาเครนร่วงลงมาแล้วทับขาเขา
ขาซ้ายขาดแล้วเขาก็เสียชีวิตเลย
เครนนี้อยู่ในพื้นที่ก่อสร้างอาคารพักอาศัยเจ็ดชั้นสองอาคาร
มีบริษัทเอกชนเป็นผู้รับเหมาโครงการ
ชาวบ้านอยู่แถวนั้นบอกว่ากำลังคุยกันอยู่
จู่ได้ยินเสียงดังโครมแล้วเครนก็หักร่วงลงมา
จนมีคนเจ็บและคนเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับ ตอนที่ ที่ไหนครับ อ๋อครับ แล้วเป็นไงต่อครับ อ๋อแล้วก็ได้ยิน นั่งคุยกันอยู่ หลังบ้าน เป็นไงอะ น้องบาดเจ็บมันก็กู้มาเต็มหัวเลย ล้มมาเลยครับ ไม่รู้ว่ามันล้มมาไงอะ แล้วน้องมันก็กู้ไปกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ ครับ เจ็บเยอะไหมครับ คนเจ็บอะครับ
เราให้คุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ตอนที่ทีมข่าวของเราไปถึงก็มีเจ้าหน้าที่นำอุปกรณ์มายกเครน
ออกจากบ้านที่ถูกเครนหล่นทับนะคะ
ทีมข่าวก็ได้ไปคุยกับเด็กคนนึงอายุสิบสามเด็กผู้ชาย
เขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยน้องเขาเล่าให้ฟังแบบนี้

ตัวน้องเองกับตัวนางถนอมศรีที่เสียชีวิตไปเนี่ยนะคะ
พี่สาวของนางถนอมศรีนั่งคุยกันอยู่ในบ้าน
เขาก็นั่งคุยกันอยู่ดีคุณผู้ชมอยู่ดีเสียงดังโครม
หลังคาบ้านร่วงลงมาแล้วก็มีแท่งปูนขนาดใหญ่
แท่งปูนอันนี้ค่ะคือตัวถ่วงน้ำหนักเครน
ร่วงลงมาทับขานางถนอมศรี
ถนอมศรีคือหมดสติไปเลย
ตัวน้องคนนี้เด็กชายวัยสิบสามกับพี่สาวของนางถนอมศรี
ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากก็เลยวิ่งออกไปหน้าบ้าน
เพื่อเรียกให้คนมาช่วยตอนที่มีคนไปช่วยเนี่ยนะคะ
ถนอมศรียังหายใจอยู่
แต่ด้วยแผลที่ถูกแท่งปูนหล่นทับแผลมันใหญ่มากค่ะ
แล้วก็นางถนอมศรีก็อายุเยอะแล้วอะค่ะอายุหกสิบห้าปีแล้วอะ
ก็เลยเสียชีวิตนะคะแต่ว่าไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะ
ส่วนตัวน้องคนนี้นะคะเด็กชายวัยสิบสามเขาก็บาดเจ็บเล็กน้อยที่แขน
แล้วก็ที่ขาด้านขวาน้องบอกโอ้โหผมตกใจจริง
คือเห็นกับตาทุกอย่างเลยอะ
มีผมแล้วก็ยายอีกสองคนครับตอนแรกก็นั่งคุยกันปกติครับ
แล้วอยู่ดีมันก็มีเสียงโค้มเพราะว่าแท่งเคนมันหล่นมาทับ
จากนั้นบ้านมันก็ซุดหมดเลยครับ
ส่วนยายอีกคนนึงได้รับบาดเจ็บโดนหน้าโดนปูนทับครับ
ส่วนผมกับยายคนนึงได้รับบาดเจ็บนิดน้อย
ก็เลยออกมาได้รีบปีนออกข้างบ้านมาได้
ก็ร้องให้พี่วินช่วย
พี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่เข้าไปช่วย
ตามข้อมูลที่น้องบอกนะคะ
ชื่อว่านายนพดลมีแสงแววค่ะ

ช่วงเกิดเหตุก็นั่งกินข้าวอยู่หน้าปากซอย
ได้ยินเสียงดังโครมคือเสียงดังมากนะคะ
ก็วิ่งออกมาเห็นเครนหักโค้นทับบ้านคนอยู่
แล้วก็มีน้องคนนี้ค่ะเด็กผู้ชาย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

เด็กอยู่คนหนึ่งวิ่งออกมาจากทางบ้าน บอกว่าพี่ยายผมอยู่ข้างในให้เข้าไปช่วยผมก็เลยได้เข้าไป
สภาพตอนนั้นคือคุณยายเขานอนฟุบหน้าเลยคือแต่ก็ยังมีอาการแบบหายใจแบบ รวยละลิน ยังยังหายใจอยู่ครับ
แล้วก็จากนั้นผมก็ให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาโทรประสานงานกับพวกหน่วยแพทย์กับหน่วยกู้ภัยให้รีบเข้ามาช่วยเหลือ
ก่อนจะเกิดเหตุประมาณครึ่งชั่วโมงก็ยังโทรศัพท์หาภรรยายังคุยกันอยู่ตามปกติ
ภรรยาเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อคืนฝันว่าพ่อของภรรยามาหา
ในสภาพที่ใส่กางเกงในตัวเดียวเนื้อตัวเปียกน้ำไปหมด
ก็บอกภรรยาไปว่าเดี๋ยวถ้ากลับไปเราไปทำบุญเนาะไปถวายสังขทาน
ไม่คิดเลยว่าหลังจากวางสายไปไม่กี่นาทีภรรยาเสียชีวิตค่ะ

ผมก็แม่ไม่เห็นอะไรเข้าเลยบ้องคงนะ
ถ้าเสาร์อาทิตย์ผมโดน อาทิตย์เช้าเนี่ยโดนโดนเต็มเต็มเลยอะ
เพราะแกไม่ได้นั่งหรอกแกจะไปซื้อของของให้ผมกิน
แล้วผมจะนั่งประจำตรงเนี้ยตรงที่แกเตี้ยเนี้ย
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะ โอ้โห ซาอ้อนเลยอะ
นี่ค่ะนายกุหลาบสามีของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ถ้าเครนมันร่วงมาเสาร์อาทิตย์นะ คงเป็นผมมาที่โดน
คงเป็นผมที่เสียชีวิตเพราะผมกลับบ้านมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์

ตอนนี้ยังไม่เรียกใครมาสอบปากคำนะคะ
เพราะว่าตัวคนขับรถเครนเองก็บาดเจ็บสาหัสอยู่โรงพยาบาล
แต่ก็ต้องออกหมายเรียกเจ้าของโครงการค่ะ
วิศวกรควบคุมการก่อสร้างค่ะต้องมาให้ปากคำกับตำรวจนะคะ

สาเหตุก็ต้องให้ทางวิศวกรโยธาเมืองพัทยาตรวจสอบ ครับ
ว่าสาเหตุที่เครนร่วงลงมาเกิดจากอะไรนะคะ

โอ้โห อืม น่าตกใจเนอะ ใช่ฮะ